นี่แหละค่ะเรื่องราวที่เกิดจากพระนอกรีด
แล้วก็ทำให้พุทธศาสนิกชนไม่สบายใจ
มันเกิดขึ้นถี่บ่อยแบบนี้นะคะ
วันนี้หมอปลาก็เลยไปพบกับพระพยอมกัลยาโนค่ะ
หมอปลาเนี่ยไปถึงวัดสวนแก้วเลย
บอกว่าขอให้ท่านช่วยมาจัดการพระนอกรีดหน่อย
ช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนานะคะ

ไปกราบนามัศกาลพระพยอมกรยาโน
เพื่อปรึกษาและขอคำแนะนำเรื่องอดีตพระกาโตะ
หลังจากที่ลาศิกขาบทไปแล้ว
พระพยอมเนี่ยท่านก็แสดงความคิดเห็นว่ากรณีกาโตะเนี่ย
ถ้าเป็นเรื่องจริงมันเหมือนกับตานยอดด้วนนะคะ
คือไม่สามารถจะกลับมาบวชได้อีกแล้วท่านว่าแบบนั้น
ส่วนประเด็น อีกประเด็นนึงที่น่าสนใจก็คือว่า
ที่มีพระผู้ใหญ่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ้างว่าเป็นตัวกลางให้กับนางสาวตองกับกาโตะ

แล้วให้นางเสาตองบอกกับสื่อว่าไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย
พระพยอมท่านมองว่าเป็นการกระทำของพระผู้ใหญ่ลักษณะแบบนี้
เป็นการแนะแนวทางที่ผิดธรรมวินัยเป็นพระผู้ใหญ่ไม่ได้
ควรมีหลักธรรมสัจจะและไม่ควรโกหก
หมอปลาก็บอกว่าอยากให้พระพยอมเลิกเป็นนักพระนักพัฒนา
มาจับพระดีกว่าเพราะไม่มีพระที่จะกล้ามาจับพระดัง

แต่พระพยอมท่านบอกว่าท่านทำแบบนี้มานานแล้ว
แต่พอทำแล้วโยมที่วัดก็ร้องไห้กลัวว่าท่านจะเกิดอันตราย
ท่านก็แนะนำหมอปลาบอกว่าถ้าจะทำเนี่ยต้องมีสตาฟนะ
แล้วขออย่าทำในลักษณะก้าวร้าวค่ะ
จะรถสิบล้อชนอาตมาที่พิษณุโลก ไปเทศที่นั่นเพราะเอิญสันติบาลเขารู้ทัน
ล็อกอัตมาไปไว้เซฟเมาส์ที่ พุทธสถาน
เราอาจขอโอกาสผมปกป้องพระศาสนา
อะไรทำนองเนี้ยให้คนที่มันเห็นต่าง
ได้เห็นใจเราว่าเราทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์
ไอ้ตนกบำรุงใส่บาตรทอดกฐินพระป่ามันเยอะ
แต่แบบนี้ปกป้องคุ้มครองเนี่ย
มันน้อย เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องทำกันเป็นทีมเป็นสตาฟ
เพื่อพวกนั้นจะไม่กำเริบเสิบสาน